ไปติดตามเหตุการณ์ที่สมุทรสาครกันหน่อยนะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาอ้างตัวว่าเขาเป็นพลเมืองดี

นอนอยู่ข้างทางสภาพสะบักสบอมเหมือนถูกข่มขืน
แล้วก็ไปเคาะกระจกให้แท็กซี่พาไปส่งโรงพยาบาล
ซี่ก็พาเด็กคนนี้ไปส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าไอ้พลเมืองดีคนที่มาเคาะกระจกหายไปอย่างน่าสงสัย
อันนี้เป็นสิ่งที่แท็กซี่เขาบอกมาคุณผู้ชม
นี่ฮะเป็นแท็กซี่พลเมืองดีคนนี้คือ
นายสมหมายหวาดด้วงดีครับ

คือเขาขับรถไปส่งผู้โดยสารในซอยวัดบางปลา
แล้วก็ขับรถมาบนถนนเศรษฐกิจหนึ่งมุ่งหน้าไปกลับบ้านแถวสายสี่
ในช่วงจังหวะนั้นรถชะลอติดไฟแดง
ก่อนถึงโรงงานสุรากระทิงแดงคุณผู้ชม
มีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบมา
แล้วมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่
นั่งอยู่ข้างหน้านะฮะลักษณะคอพับอยู่

ฟุบหน้าลงกับหน้ารถจักรยานยนต์

แล้วบอกว่าขอให้พาเด็กคนนี้ไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
แล้วอ้างว่าเด็กถูกทำร้ายร่างกายมา
แล้วเขาไปเจออยู่ที่ข้างถนนสภาพสวักสบอม
แล้วก็ยังบอกว่าในกระเป๋าของเด็กเนี่ยมีเบอร์ของผู้ปกครองอยู่ด้วย

พอเอาไปแล้วสามารถโทรติดต่อไปหาญาติได้เลย
ส่วนเขาจะไปแจ้งความก่อนแล้วก็จะตามไปที่โรงพยาบาล
อันนี้ชายคนที่เป็นพลเมืองดีเขาบอกแบบนั้น
คนขับแท็กซี่เห็นว่าเด็กบาดเจ็บแล้วก็หมดสติไป
ก็รีบนำเด็กไปส่งโรงพยาบาลกระทุ่มแบน
ส่วนชายคนที่บอกว่าจะตามไปเนี่ย
ตอนแรกพาไปส่งแล้วก็หายตัวไป
ไม่ตามไปที่โรงพยาบาลเลยคุณผู้ชม
ไปฟังเสียงของคนขับแท็กซี่คันนี้กันหน่อยนะครับ
จอดติดไฟแดงอยู่แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์
มาเรียกบอกให้ไปส่งเด็กหน่อย

รู้ครับบอกไม่รู้เจอข้างทาง

แล้วสภาพเด็กที่เอาเด็กมานี่เป็นไง
ผมก็นั่งหน้ามาไงนั่งหน้ามา
ฟุบมอไซค์มาเลยเนี่ย
แล้วตอนที่เอาเด็กมาส่งโรงพยาบาลเด็กเป็นไงบ้างคะ
ก็เหมือนว่าเบอร์หลับอย่างนี้เขาหลับมาตลอดทาง
ได้พูดคุยอะไรกับเขาไหม
ไม่ได้พูดไม่ได้พูดอะไรเลย
คนขี่มอไซค์ใส่เสื้อแบบไหนร่างกาย
น่าจะขาวเหลืองๆเพราะมันมืดแต่ตรงนั้นมันมัน

ไงเนี่ยแม่แต่สีเหลืองเพราะผมก็ไม่ได้สังเกตอะไรมากไง เขาบอกว่าให้ไปส่งโรงพยาบาล แล้วเขาพูดอะไรกับพี่
นี่ก็เป็นคำบอกเล่าของคนขับแท็กซี่
ทีนี้มาดูอาการของเด็กผู้หญิงกันหน่อย
แรกเริ่มตอนที่รับเข้าไปรักษาในโรงพยาบาล
เด็กคนนี้สภาพหมดสตินะครับไม่รู้สึกตัวและพบว่าที่อวัยวะเพศเนี่ยมีรอยฉีกขาดลักษณะคล้ายถูกกระทำชำราว
ซึ่งแพทย์ก็ต้องรีบให้การรักษาอย่างเร่งด่วน
ด้านเจ้าหน้าที่ก็ลองโทรศัพท์ไปตามเบอร์โทรศัพท์ที่พบในกระเป๋ากางเกงของเด็ก
เป็นญาติของผู้เคาะร้ายก็ได้ทราบว่าข้อมูลเบื้องต้นเด็กหญิงคนนี้ ปกติพักอาศัยอยู่กับตาและยายที่อ่างทอง
เมื่อวานเนี่ยมีพ่อเลี้ยงไปรับเด็กมาคุณผู้ชมแล้วบอกว่าจะพาเด็กเนี่ยไปหาแม่ที่สมุทรสาคร
ซึ่งเด็กก็ตามพ่อเลี้ยงมาด้วยจากนั้นเนี่ยก็มาเกิดเหตุลักษณะเช่นนี้
ส่วนใครจะเป็นผู้ลงมือทำร้ายเด็กเนี่ยยังไม่สามารถระบุได้ไม่รู้เป็นพ่อเลี้ยงหรือว่าเป็นใครเพราะว่าต้องสืบสวนและหาตัวคนร้ายให้ได้ซะก่อน
นอกจากนี้จากการตรวจสอบในรถแท็กซี่ที่รับเด็กผู้เคราะห์ร้ายมาส่งโรงพยาบาล ไปพบโทรศัพท์มือถือวางอยู่หนึ่งเครื่อง ซึ่งคนขับแท็กซี่ยืนยันว่าไม่ใช่ของตัวเขา
ดังนั้นคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นของคนที่อุ้มเด็กคนนี้ทำหล่นไว้ก็ได้ นะโดยต้องไปเอาเอามือถือเครื่องนี้ไปตรวจสอบว่าเป็นของใครแล้วก็ติดตามหาคนร้ายดำเนินคดีต่อไป อืม
ซึ่งจริงๆตอนนี้ในโซเชียลเขามีการเผยแพร่ภาพเป็นภาพวงจรปิด เห็นผู้ชายต้องสงสัยคนหนึ่งเดินอยู่กับเด็กผู้หญิงคนนี้ ในสภาพที่เดิน คล้ายๆจูงมือกันมาค่ะอืม
แต่ว่าคนสุดท้ายที่อยู่กับเด็กคนนี้คือพ่อเลี้ยงไง
นั่นสิฮะแล้วให้การตรงกันกับญาติบอกว่าพ่อปู่ย่าใช่ไหมบอกว่าพ่อเลี้ยงไปรับมา ญาติบอกว่าแบบนั้นมานะฮะอันนี้ต้องติดตามกันต่อว่าพ่อเลี้ยงมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่นะฮะ